เพราะไก่ตัวนี้มันแปลกคุณผู้ชมแต่แปลกแบบไหนให้คุณผู้ชมสังเกตที่เท้ามันให้ดีค่ะ

ตีนนี้ต้องเก็บเอาไว้ไม่อยากให้กินเพราะมันแปลก
ก่อนอื่นไปทำความรู้จักเจ้าลูกไก่ตัวนี้ก่อนนะคะ
เป็นลูกไก่ป่าเพศเมียชื่อว่าพิกุลพิกุลอายุห้าเดือนเท่านั้นเอง
แต่ดูความแปลกของมันแล้วคือตรงนิ้วมันเนี่ยค่ะ นิ้วที่นิ้วมันมีแบบข้างละห้านิ้ว
รวมสองข้างเป็นสิบนิ้ว เยอะเกินไปสิเพราะไก่ปกติมันจะมีข้างละสี่เท่านั้นเอง มันเยอะเกินปุยมุ้ย
ก็คือไอ้สามกิ่งนี่ใช่ไหมอีกหนึ่งกิ่งงอกออกมา สามนิ้วสามนิ้ว
นึกว่าเป็นต้นไม้ ถ้าคุณไม่บอกผมก็ไม่รู้นะ เรื่องเรื่องตีนไก่เนี่ยเหรอ?
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราเห็นตีนไก่ไม่ทันได้นับหรอกมีกี่นิ้วเอาเข้าปากก่อนแล้ว

นี่แหละงานนี้ต้องบอกเลยว่ามันแปลกจริงนะไก่ตัวนี้นะเป็นของคุณป้าปฐุม
คุณป้าปฐุมบอกว่าลูกเขยเลี้ยงไก่ป่ามานานแล้วนะคะ

แต่จะมีสองตัวเท่านั้นที่เป็นไก่แปลก

ถามว่าตัวไหนบ้างนอกจากเจ้าพิกุล

ตัวพ่อมันก็แปลกค่ะเพราะว่ามันเป็นไก่ป่าตุ้มหูขาว
นี่ค่ะมีสิบนิ้วเหมือนกัน

แต่ไก่ป่าตุ้มหูขาวเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน

ส่วนตัวอื่นที่เป็นพี่น้องของมันก็มีแปดนิ้วตามปกตินะ
คุณป้าปฐุมก็เลยเชื่อว่าไก่ป่าสองตัวนี้

ไม่มีทางนะที่จะเอาไปทำตีนไก่ต้มแซ่บอะไรนะ

บอกเลยว่าอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลวังตะเคียน
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด

ไปเสี่ยงโชคหน่อยนะพี่กุลนะ